เดือดร้อนกันทั้งวงการเดือดร้อนกันทั้งวงแชร์ค่ะ
กับแชร์แม่มณีเงินออมที่หลายคนเนี่ย
อาจจะก้าวพลาดไปไว้เนื้อเชื่อใจ
ฝากเงินออมกันไปสูญเสียกันไปหลายล้านบาท
และตอนนี้ผู้เสียหายคือเยอะมากค่ะ
ซึ่งคนในวงการบันเทิงเนี่ยก็ต้องมีการออกโรงมาเตือนด้วยในเรื่องนี้
อย่างคนนี้นะคะผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะค่ะ

ขนาดแม่บุ๋มปนัดดานะคะยังต้องออกปากเลยว่า
กลงสมัยนี้มันเช็คยากจริง
ประเด็นฮอตอย่างที่บอกไปแชร์แม่มณีนะคะ
มีข่าวอ้างว่าคนดังผัวพันมากมาย
บุ๋มบอกเลยว่าก็น่าเห็นใจนะคะ
แล้วก็ฝากเตือนสติกับนักลงทุนทั้งหลายด้วยค่ะ
คุณคะดิฉันพูดตามตรง
ในฐานะที่เป็นดาราอีเวนต์คนหนึ่งนะบอกตามตรง
เราเองก็เคยพลาดเพราะเราไม่รู้หรอกว่า

มันเช็คกันยากสื่อเองก็ไปงาน

คุณฝากเงินกับใครได้ดอกเบี้ย เก้าสิบสาม
มันไม่มีทางที่จะได้อย่างนั้นอยู่แล้ว
อะไรที่ได้เงินมาง่ายไม่มีในโลกค่ะ
หรือบางคนรู้อยู่แก่ใจรู้อยู่แก่ใจว่าเขาหลอก
แต่อย่างน้อยฉันขอได้ยอดสักรอบแรกสักสองรอบ

คนหนึ่งโดนไปสามล้านดิสองล้านดิหายดิ อืมเข็ดไหมอะ ไม่เล่นค่ะ พี่บุ๋มเล่นแชร์ไหมคะ จริงคุณผู้ชมแต่ว่าคนมันตั้งใจมาหลอกอะนะแต่ว่าคิดตามพี่บุ๋มนิดนึงเออเปอร์เซ็นต์ในการให้เนี่ย เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ มันมีที่ไหนมัน
มันเยอะเกินธนาคารทั้งประเทศไทยยังทำไม่ได้เลย เออน้อยมากที่คนจะหากำไรจากตรง
นี้นะคะ ส่วนมากก็ขาดทุนหรือไม่ก็เสมอตัวอย่าเล่นดีกว่านะเออเพื่อความอืม
ไม่เสี่ยงนะคะส่วนช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะ